ชอบสิฮะเราธาตุแมวเราสองคนเนี่ย
ใช่น้องแมวน่ารักแต่ว่ามาดูหน่อยว่า

เขาเรียกว่าแมวสีสวาดสายพันธุ์สีทอง

แล้วเป็นลักษณะของแมวแบบฉบับตำราโบราณ

เตรียมเลยนะคะเมื่อเจอแบบนี้จะต้องขยายพันธุ์เพื่อการอนุรักษ์ค่ะ
นี่แหละค่ะที่ตำบลรังกายใหญ่อำเภอพิมานนครราชศรีมานะคะ
นี่ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยที่แมวไทยโคราชเป็นถิ่นกำเนิดเลย
ทางด้านของประธานชมรมอนุรักษ์แมวโคราชเมืองพิมายค่ะ
คุณพรเทพชูศักธนาเดชอายุหกสิบสองปี
บอกว่าลักษณะของหัวแมวเนี่ยดูด้านหน้าจะเป็นรูปหัวใจ
หน้าผากจะใหญ่แบนส่วนแมวตัวผู้หน้าผากจะมีรอยหยักค่ะ
แล้วเนี่ยจะเห็นเป็นรูปหัวใจเด่นชัดเลยกรามกับคางก็แข็งแรง
หูตั้งหูใหญ่เด่นเป็นสง่าในตาก็สีสวยสดใส
ถ้าเขาโตแบบเต็มที่เนี่ยจะสีเขียวเลยนะตาสีเขียวหรือสีเหลืองอำพันธ์
เป็นแมวแห่งโชคลาภที่มีความเชื่อกันนะคะ
แล้วจะใช้เป็นแมวที่เป็นอยู่ในพิธีแห่นางแมวขอฝน
เชื่อกันว่าสีของขนมันคล้ายสีของเมฆอันเป็นที่มาของฝนนั่นเองค่ะ
นี่แหละล่าสุดทางกลุ่มอนุรักษ์แมวและของโคราช
พอพบแมวแบบนี้อย่างที่บอกแล้วค่ะก็อาจจะต้องมีการอนุรักษ์เอาไว้
และอาจจะต้องมีการขยายพันธุ์มันออกไปด้วยค่ะ
แต่ก็ต้องดูแลมันให้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ
แมวก็ต้องให้มันเติบโตแข็งแรงค่ะ
สวยดีนะคะ ใช่หายากนะ ฮะ